พื้นที่อำเภอสายบุรีมีเหตุคนร้ายลอบวางเพลิงสามจุดด้วยกันนะคะ
เป็นช่วงเวลาเช้ามืดหมดเลยตีสามครึ่งตีสามสี่สิบห้าแล้วก็ตีห้าห้า
แต่มีจุดหนึ่งที่อันตรายมากนี่ค่ะ
รอบวางเพลิงรถบรรทุกกองฟางที่จอดอยู่ในปั๊มน้ำมันนะคุณ
อ้าว น่ากลัวมากนี่คือจุดได้เนี่ยเห็นไหมควันขโมงเลยนะคะ
ตีสามครึ่งค่ะเป็นปั๊มน้ำมันที่อยู่ริมถนนสายปัตตานีนราธิวาสนะคะ
ไฟเนี่ยไหม้รถบรรทุกสองคันที่จอดอยู่ในปั๊มเป็นรถบรรทุกฟางค่ะ
สอบถามนายวรุษฝังฝนชาวเลยนะที่ขับรถบรรทุกหกล้อบรรทุกฟางห้าตัน
กับนายปิยะปิ่นเพชรชาวหัดใหญ่ขับบรรทุกหกล้อบรรทุกฟางมาห้าตันเหมือนกัน
เขาบอกว่าขับมาจากลบบุรีตามตามกันมานี่แหละจะไปส่งฟางให้ลูกค้าในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
พอถึงปั๊มก็จอดรถในปั๊มนอนพักผ่อนในรถปรากฏมีคนร้ายสี่คนสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันจอดในปั๊มแล้วก็เอาเบนซินนะคะราดไปที่ฟางหลังรถทั้งสองคันแล้วจุดไฟเลย
ตอนแรกคนในรถยังไม่รู้เรื่องนะมีรอปภปั๊มนั่นแหละเห็นไฟไหม้เลยรีบวิ่งมาเคาะประตู
ให้คนขับหนีออกจากปั๊มเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย
ไฟไหม้ในปั๊มคุณคิดดูทั้งน้ำมันทั้งแก๊สไม่อยากจะนึกภาพ
เพราะดีนะคะไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะ
ถัดมา สิบห้า นาทีตำรวจได้รับแจ้งอีกแล้วตีสามสี่สิบห้านาทีมีคนลอบเผากล้องวงจรปิดหลายจุดในพื้นที่
ห่างจากจุดที่เผารถแค่สองกิโลเมตร มีกล้องวงจรปิดถูกเผาทำลายไปเก้าตัวนะคะ ค่ะ
อยู่ที่เป็นกล้องหมู่บ้านของหมู่บ้านเนี่ยสามตัวของสภ.สายบุรีสองตัวติดตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านชะเมาสามต้น
กล้องวงจรปิดของหมู่บ้านอีกสองตัวที่หน้าร้านยีการยางก็โดนเผานะคะ
ตรวจสอบในที่เกิดเหตุปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยเอายางในรถจักรยานยนต์ชุบน้ำมันแล้วพาดไว้ที่ตัวกล้องแล้วจุดไฟเผาเลยค่ะ
ถัดมายังไม่จบนะคะตีห้าห้าสิบนาทีได้รับแจ้งอีกแล้วมีไฟไหม้ที่ทำการอบต.บือเระที่ตำบลบือเระอำเภอสายบุรี
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงวิ่งวุ่นทั้งคืนนะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยไปฉีดน้ำสกัดเพลิงใช้เวลาสิบห้านาทีค่ะ
ตรวจสอบลักษณะที่ทำการอบตเป็นปูนสองชั้นนะคะอาคารแล้วก็ต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นในห้องสำนักงานอบต.
ความเสียหายก็ทำให้อุปกรณ์ต่างแล้วก็เอกสารสำคัญถูกเผาไปหมดเลยค่ะ
ตอนนี้สาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าเป็นการลอบวางเพลิงหรือไฟฟ้าลัดวงจรนะสำหรับที่อบตเนี่ย
เบื้องต้นนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีบอกว่าทั้งสามเหตุการณ์ยังอยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐาน
ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดหลายจุดแล้วบางจุดจับภาพกับพฤติกรรมคนร้ายได้ชัดเจนกำลังเช็คอยู่ว่าเป็นคนร้ายกลุ่มไหน

ส่วนเพลิงไหม้ที่ทำการอบตบือเระเนี่ยตำรวจกำลังดูอยู่ว่าตกลงเป็นการวางเพลิง
เป็นไฟฟ้ารัดวงจรหรือว่ายังไงแล้วมันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับอีกสองเหตุการณ์ไหม